คุณผู้ชมครับมาดูข่าวนี้น่าสนใจมากนะครับ
เป็นข่าวที่เกิดจากช่วงของการเกณฑ์ทหาร
เราเห็นบรรยากาศการเกณฑ์ทหารแล้วก็ชายไทย
บางท่านจับได้ใบแดงต้องเข้ารับใช้ชาติ
บางท่านเสียใจอย่างหนักเป็นลมล้มพับกันไปเลยร้องไห้กันไปเลยนะครับ
ก็อาจจะเป็นเรื่องที่คนอื่นที่ไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้น
ไม่ได้ไปมีความรู้สึกในการจับใบดำใบแดงตรงนั้น
เขาก็ขำกับพฤติกรรมเหล่านี้

เวลาเห็นคนโอ้โหผู้ชายเป็นลมล้มพับ
ทำไมเป็นทหารก็ดีออกทำไมไม่อยากไปรับใช้ชาติเหรอ
ทำไมต้องลุ้นอะไรกันขนาดนั้นมันก็ดีอยู่นะ

แต่ทีนี้มันมีเรื่องเหตุการณ์ของผู้ชายคนหนึ่ง
ที่เขาจับใบแดงได้และเขาร้องไห้เสียใจอย่างหนัก
อยากรู้ความจริงที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนนี้ไหมฮะ
นี่แหละครับโลกโซเชียลเขาเอาเรื่องราวของผู้ชายคนนี้มาเผยแพร่นะฮะ
เป็นนายทหารประจำหน่วยคัดเลือกทหารกองเกินประจำปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งแน่นอนนายทหารประจำหน่วยจะเห็นบรรยากาศแบบนี้ตลอด
มีทั้งคนดีใจมีทั้งคนเสียใจนะฮะ
โดยนายทหารท่านนี้นำคลิปของผู้ชายที่เสียใจร้องไห้
หลังจากจับได้ใบแดงต้องเป็นทหารเกณฑ์
และระบุข้อความที่ผู้ชายคนนี้เสียใจอย่างหนักเพราะอะไร

หลายคนเห็นก็ขำบ้างหัวเราะบ้าง
แต่ใครจะรู้บ้างว่าที่เขาร้องไห้มันเพราะอะไร
มันมีอะไรมากกว่าความเสียใจที่จับได้ใบแดงหรือเปล่า
เห็นอาการน้องคนนี้ร้องไห้ไม่หยุด
มีพี่ทหารคอยฮิ้วปีกพยุงเดินมาตลอด
มานั่งที่โต๊ะยื่นเอกสาร
จนตัวพี่ทหารเขาต้องเข้าไปถามอาการ

น้องบอกว่าทำไมผมต้องทำไมต้องเป็นผม ที่โดนใบแดงด้วย
คนอื่นที่ไม่มีภาระทำไมถึงไม่โดน
ผมต้องเลี้ยงดูยายผมอยู่กับยายสองคน
พ่อแม่ผมทิ้งผมไปตั้งแต่เด็ก
และยายก็เพิ่งจะออกจากโรงพยาบาล
ก่อนที่ผมจะมาจับใบดำใบแดง
ยายพูดกับผมบอกว่าอย่าทิ้งยายไปนะ
ต้องกลับมาอยู่กับยายยายมีเองแค่คนเดียว
นี่แหละกลายเป็นสิ่งที่ผู้ชายเสื้อขาวคนนี้เสียใจมากนะครับ
แล้วก็นายทหารที่เข้าไปคุยกับน้องผู้ชายคนนี้
ก็บอกว่าสะเทือนใจเหมือนกัน
ผมก็พูดอะไรไม่ออกมันเป็นอะไรที่แย่จริง
ผมก็ทำได้แค่ปลอบใจเขา
หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ต่อในโลกโซเชียลนะครับ
พันเอกวินไทยสุวารีโคศกกองทัพบกได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ของกองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยบอกว่า
พบอยู่บ่อยครั้งกรณีน้องๆทหารใหม่กังวลที่จะต้องเข้ามาเป็นทหาร ส่วนใหญ่มักจะเป็นเฉพาะในช่วงแรกๆเท่านั้น
และในรั้วครอบครัวทหารยุคปัจจุบันให้ความสัมพันธ์สำคัญกับทหารทุกคนเสมือนญาติ เขาก็เหมือนกับญาติเรา
หากมีภาระทางราชการหรือภาระทางครอบครัวจะมีเพื่อนทหารและผู้บังคับบัญชาไปร่วมกันดูแล
และบางกรณีทางหน่วยสามารถพิจารณาขอเสนอ ขอใช้ระเบียบการขอลาดูแลบุพการีได้ ถ้าจำเป็นจริงๆ